มธรรมศาสตร์นะครับเขาถนัดในเรื่องของงานวิจัยบางสิ่งบางอย่าง
นั่นก็คือการวิจัยออกมาแล้วเนี่ยสามารถทำหน้ากาก
หน้ากากอนามัยเนี่ยในการป้องกันน้ำได้ด้วย
เป็นหน้ากากผ้าที่ป้องกันน้ำได้
เป็นหน้ากากผ้าป้องกันน้ำเขาเรียกว่าหน้ากากป้องกันน้ำสะเทินน้ำสะเทินบก

นี่ฮะ ไปเจอกับท่านนี้ศาสตราจารย์แพทย์หญิง อรพันธ์โภชนุกูล
ซึ่งเธอนั้นเป็นรองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษาและประธานคณะทำงาน
ป้องกันและควบคุมโรคไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นี่แหละครับ
พูดถึงข่าวนี้ไงว่าทีมวิจัยเนี่ยนะ
คิดค้นหน้ากากผ้าสะท้อนน้ำตัวนี้ขึ้นมา
ผมพูดไม่ผิดนะหน้ากากผ้าสะท้อนน้ำ
เพื่อต้องการให้หน้ากากตัวนี้เป็นหนึ่งในการ
นำมาเป็นทางเลือกให้กับบุคลากรทางการแพทย์

ที่ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกตรงนะว่ายังขาดแคลนหน้ากากอนามัยเป็นจำนวนมากใช่
โดยตอนนี้กำลังการผลิตของภาคโรงงาน

ตามความต้องการของโรงพยาบาลทั่วประเทศที่ต้องการเท่าไหร่
อย่างน้อยก็คือ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านชิ้นต่อเดือน
หน้ากากผ้าหน้ากากที่นำมาใช้
จึงเป็นที่ต้องการอย่างมากเพื่อนำมาทดแทนไง
ทางนี้ไปถามอีกคนนะครับก็คืออาจารย์ธนิกาหูตกมล
หรือว่าอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีวัสดุและสิ่งทอ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
คือเขาทำงานร่วมกันไงเขาก็กล่าวเสริมว่า
มีน้ำหนักเบาไม่ระคายเคืองผิวรวมทั้งมีการใช้เทคโนโลยีสะท้อนน้ำอย่างสาร นัว
งงอะดิ ผมก็งงแต่มันเป็นสารไง ที่ใช้ในการป้องกันอะสารนูว่าหนึ่งแป สารนูว่า ชื่อสารไง
เขาบอกว่าไอ้สารนี้ได้รับมาตรฐานจากต่างประเทศก็คือสวิสเตอร์แลนด์
สามารถป้องกันสารคัดหลังจากการไอหรือการจามในเบื้องต้นได้
สามารถซักทำความสะอาดได้ถึงสามสิบครั้ง

ก็หวังว่าทีมวิจัยเจ้าของถ้ำมาร์คนี่คือชื่อย่อของเขาอะ

จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้
ก็เดี๋ยวมีการพัฒนาแล้วก็วิจัยปรับปรุงต่อไปในโอกาสต่อไป
ถ้าใช้ได้จริงตอนนี้คือบุคลากรทางการแพทย์ก็จะสะดวกสบาย
มันดีมากยิ่งขึ้นมันดีตรงที่มันเป็นหน้ากากผ้าที่กันน้ำคือน้ำมาชนตรงหน้ากากนี้แล้วเนี่ย
มันไม่ซึม ก็คือต้องบอกว่าหน้ากากอนามัยแบบที่คุณหมอพยาบาลใส่มันมีสารกันซึม
แต่หน้ากากผ้าแบบที่เราซื้อมาใส่มันไม่ได้มีสารกันซึม
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เขากำลังคิดค้นการทำหน้ากากผ้าให้มันสะท้อนน้ำก็คือน้ำไม่ซึมเข้าไปได้
แล้วมันจะสามารถเป็นประโยชน์ต่อทีมบุคลากรทางการแพทย์เป็นอย่างยิ่ง